อีกหนึ่งที่ที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปในช่วงปีใหม่นี้นะคะ

เพราะว่าสวนสัตว์แต่ละที่เขามีการจัดงานจัดกิจกรรมต้อนรับปีใหม่
และที่สำคัญคือไปได้ทั้งครอบครัวเลย
ลูกเด็กเล็กแดงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ไปได้
โดยเฉพาะที่นี่ที่อยากจะพาไปสวนสัตว์โคราช
เขามีส่วนจัดแสดงสัตว์ป่าหายาก

เอาไปดูค่ะเด็กน้องหนูเขาก็ตื่นตาตื่นใจแหละ
เวลาที่ไปสวนสัตว์นะคุณ
บรรยากาศนี่คึกคักมากเลย

นี่คือสวนสัตว์นครราชศรีมานะคะ น้องใบตอง
นี่นี่ตัวไรก็ ไม่รู้โอ้โห ว้าย
เทศกาลปีใหม่แบบนี้อย่างที่บอกคุณ
ทางสวนสัตว์เขาจัดเต็มการแสดงสุดพิเศษรอรับนักท่องเที่ยวนะคะ
การแสดงสุดพิเศษที่พูดถึงก็คือนี่แหละ
การแสดงสัตว์ป่าหายากกว่า ยี่สิบห้า ชนิดค่ะ
นี่ตัวอะไรเนี่ยน่าจะเป็นตัวตะกองตะกองไทย
คือมันมีหลายตัวมากเอาจริงนะคุณ

กิ้งก่าค่ะกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
มีตั้งแต่กิ้งกาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
มีทั้งอันนี้คือตุ๊กแก่พิศนุโลก

คือที่เขาบอกว่าต้องตั้งชื่อตุ๊กแก่พิศนุโลก
เพราะมันเจอที่เดียวในประเทศไทยคือที่พิศนุโลก

นี่งูปี่แก้วไซโยก

คือมีแต่สัตว์ป่าหายากอีกเยอะแยะมากมาย

ได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสมาเรียนรู้มาชมกันแบบใกล้ชิด

เขาใส่ตู้กระจกโชว์ไว้ให้น้องหนูได้เห็นเพราะว่า
คือเอาตรงนะคุณอย่าว่าแต่น้องหนูเลยนะ

เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นโอกาสดีในช่วงปีใหม่นะคะ

แต่คุณรู้ไหมสัตว์ที่ถูกอกถูกใจน้องมาก
เป็นแบบพระเอกของงานเลยก็คือ คืออะไร
เจ้าลิงชิมแปนซีแสนสนตัวนี้นี่แหละ

มันแกะจะกินอะไรล่ะมันแกะของขวัญเนี่ย
เห็นไหมส่องดูก่อนเอ๊ะมีอะไรอยู่ในกล่องไว้นะ
เออน่าจะมีนะค่อยแกะดีกว่านะคะ
คือเด็กเขาชอบมาดูความน่ารักความสนของเจ้าลิงตัวนี้
แล้วก็ทางสวนสัตว์เขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยว
ให้ประชาชนมอบของขวัญให้กับเจ้าลิงชิมแปนซีตัวนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งด้านในของขวัญเนี่ยจะเป็นอะไรรู้ไหม อะไรฮะ
อาหารไงคะคุณนี่ไง มีอาหารมีผลไม้นานาชนิดนะคะ
ลิงก็ชอบทานผลไม้แหละคุณนะก็ถูกอกถูกใจเจ้าจ๋อตัวนี้มากเลยนะคะ
ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะคุณครูหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
ที่สนใจอยากจะพาลูกไปเปิดประสบการณ์การเรียนรู้
นอกบ้านนอกห้องเรียนอย่างในสวนสัตว์แบบนี้ก็อยากจะเชิญชวน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แวะเวียนไปกันได้สวนสัตว์โคราชนะคะ
เพราะว่าทางไปโคราชนี่ก็เป็นทางผ่านไปจังหวัดทางอีสานเยอะแยะเหมือนกันไง
ก็แวะขับรถไปก็อ้าแวะพาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์โคราชกันหน่อย
เขาใหญ่โตที่นี่คุณเห็นไหมเด็กน้องหนูก็จะได้ตื่นตาตื่นใจ

ครับผมโอ้โหแม่แต่ละสถานที่ที่เราแนะนำไปเนี่ยคุณผู้ชมลองไปกันดูนะ